กรุงเทพชนบุรีมีการตั้งด่านตรวจนะคะ
พอไปตรวจนี้ก็พบรถยนต์คันหนึ่งนะคะ

ภายในมีคนขับหนึ่งคนค่ะ
เป็นชายนะคะสวมชุดดำทั้งหมดเลย

พบว่าเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง

เดินทางมาท่องราตรีในกรุงเทพมหานครนะคะ
และระหว่างเดินทางกลับวัดเจอด่านตรวจดังกล่าวค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองชนบุรีค่ะตั้งด่านตรวจ
สกัดป้องกันเหตุบริเวณถนนสายเจ็ดตอนที่สองช่วงขาขึ้นมอเตอร์เวย์ขาเข้าพัทยา
พบรถเก๋งค่ะหมายเลขทะเบียนขอไข่ยอยักษ์สี่เก้าเก้าเก้าจังหวัดชลบุรี
วิ่งมาจุดตรวจมีท่าทางค่อนข้างพิรุษนะคะ

พบพระประหลัดจักริดนิยมอายุสี่สิบแปดปีค่ะ
เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดวิบูลสัญหธรรมในอำเภอศรีราชาซึ่งเป็นคนขับ
ใส่กางเกงขายาวสีดำเสื้อแขนยาวสีดำสวมหมวกไหมพรมสีดำ
และมีนายธนพัฒน์งามนิธิโชธรัฐอายุ ยี่สิบสาม ปีนั่งเบาะซ้ายนะคะด้านข้างคนขับ
และอีกหนึ่งคนคือนายปากรอินทรภาณิชย์อายุ ยี่สิบสี่ ปีนั่งเบาะหลัง
ในสภาพเมาสุราทั้งคู่ ตรวจสอบภายในรถพบจีวรอังสะและสบง
ซุกอยู่ในกระเป๋าผ้าสีดำวางอยู่ที่เบาะหลังนะคะ
และมีถุงยางอนามัยหลายสิบอันรวมทั้งขวดวายยี่ห้อดัง
วางอยู่บริเวณคันเกียร์ด้วยค่ะตำรวจได้นำเครื่องตรวจแอลกอฮอล์
ให้พระประหลัดจักริดเป่าปรากฏว่าปริมาณแอลกอฮอล์สูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิกรัมค่ะ
ก็ได้ควบคุมตัวส่งตำรวจภูทรเมืองชนบุรี
ดำเนินคดีข้อหาเมาแล้วขับนะคะด้านพระประหลัดจักริดบอกว่า
รู้ตัวว่าผิดแต่ก็สายไปแล้วค่ะบวชมานานถึงสิบสี่พรรษาจนได้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส
จึงได้ขอโทษญาติโยมกับสิ่งที่ทำลงไปก่อนจะสึกจากความเป็นพระค่ะ